ส่วนวอเล็กบอลหญิงทีมชาติของเรานะครับอุ่นเครื่องแพ้ให้กับเกาหลีใต้ไปหนึ่งต่อสามเซต
ซึ่งทางโค้ชด่วนก็บอกว่าไม่เป็นไรนะครับผลแพ้ชนะนะครับ
เพราะว่าทั้งสองทีมเนี่ยก็มีการปรับจูนผู้เล่นกันค่อนข้างจะเยอะครับ
ก็ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมก่อน ลุยนัดแรกสัปดาห์ที่สองนะครับ
ทีมชาติไทยเมื่อวานนี้เนี่ยตามเวลาท้องถิ่นสี่โมงเย็นนะครับ
อุ่นเครื่องกับทีมชาติเกาหลีใต้คือคู่นี้เนี่ยเพิ่งพบกันมาสนามแรก
ใช่ ที่ตุรกีนะครับก็เป็นทีมชาติไทยเนี่ย
เพิ่งชนะชนะมาหมาดๆเลยนะครับสามเซตรวดการอุ่นเครื่องครั้งนี้ครับ
เล่นกันสี่เซตนะครับทางโค้ชด่วนเนี่ยก็หวังทดสอบระบบการเล่นนะครับ
แล้วก็รูปแบบของทีมหกคนแรกก็พรพันธ์เกิดปราศครับ
อัชราพรคงยศวิภาวีสีทองพิมพิชยากกรำ
จรัสพรบรรดาศักดิ์แล้วก็ทัศน์ดาวนึกแจ้งนะครับ
ทีมชาติไทยเนี่ยเป็นฝ่ายตามก่อนในสองเซตแรกนะครับ
ที่คะแนน ยี่สิบสี่ ต่อ ยี่สิบหก ทั้งสองเซตเลยนะครับ
โดยเซตที่สองเนี่ยมีการปรับผู้เล่นเกือบยกชุดนะครับ
มือเซตเนี่ยเปลี่ยนมาใช้สิริมามานกิจนะครับ
แล้วก็ นำเอาชัชชุออนโมกศรีธนชาสุขสดศศิภาพรจันทวิสูตรนะครับ
แล้วก็ใช้ชิตพรกับจรัสพรเป็นบอลเร็ว
ทำให้มีเพียงแค่เตยหัทยาบำรุงสุขคนเดียวเท่านั้นนะครับ
ที่ไม่ลงเล่นเกมอุ่นเครื่องนะครับ
เนื่องจากเจ็บในช่วงวอร์มนะครับ
ชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบหก นะครับ
ต่อ ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ต่อ ยี่สิบหก ยี่สิบห้าต่อ สิบหก แล้วก็ ยี่สิบสองต่อ
ดูจากสกอร์เนี่ยไม่ขาดมากนะครับ

ทีมไทยเองก็ได้ลองผู้เล่นที่ไม่ค่อยมีโอกาสลงสนามแรกนะครับ
ยังต้องปรับอีกหลายจุดนะครับ
เพื่อให้ทีมเล่นได้ตามระบบที่เตรียมไว้ครับ
จริงๆนะครับเราเป็นการทดสอบนะครับ
ให้นักกีฬาได้หมุนเวียนกันลงนะครับในเรื่องของการเล่น
แล้วก็เราจะให้นักกีฬาได้ปรับตัวทุกคนนะครับ

ฉะนั้นผลการแข่งขันเนี่ยไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ
เพราะว่าทั้งเขาเองเราเองเนี่ยเรามาปรับจูนทีมกันนะครับ
ก็ได้ทดสอบนักกีฬาที่ยังไม่เคยเล่น

ว่าเขาสามารถเล่นกับระบบที่เราพยายามปรับได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ
ส่วนระบบที่เราเล่นกันอยู่เนี่ยครับก็ ต้องมีการปรับปรุงนะครับ
เพราะว่ายังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ
เราพยายามที่จะทำให้สมบูรณ์มากขึ้นนะครับในช่วงเวลาที่เหลือครับ
ขณะที่ทางนักตบสาวนะครับพรพันธ์เกิดปราศ

ไทยแพ้เกาหลีใต้เพราะว่าไทยกำลังซ้อมระบบใหม่นะครับ
พร้อมอ้อนแฟนนะครับติดตามได้เลยนะครับ
ส่วนทางเพียวอัชราพรคงยศบอกว่า
ถือว่าเป็นการได้ลองระบบจริงนะครับ
เพราะว่า สองถึงสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยซ้อมระบบหนึ่ง
แต่การที่ได้ลงเล่นเกมจริง

ต้องรีบปรับตรงไหนให้เร็วที่สุดครับ
เปลี่ยนระบบของเราก็คืออาจจะไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากหรอก
แต่เราแค่ลองใส่แท็กติกบางอย่างเข้าไป
เพื่อที่จะให้เกมในสัปดาห์ที่สองมันดูมีอะไรมากขึ้น
มันก็เลยเกิดข้อผิดพลาดที่เห็นได้ว่า
แบบนี้ใช้ได้กับแบบนี้นำไปใช้ไม่ได้นะอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ในสัปดาห์ที่สองก็มาลุ้นกันนะคะ
ว่าเราจะเล่นได้ตามระบบที่เราเตรียมมาไว้หรือเปล่า
แต่ถ้าเกิดว่ามันมีข้อผิดพลาดอะไรก็
เราก็อยากให้ทุกคนเชียร์ให้ไปเป็นกีฬา

เพราะว่าหนูอยากได้กำลังใจเยอะเพราะหนูกำลังจะเปลี่ยนแผนใหม่
อยากให้คนดูติดตามเยอะนะคะ
ถือว่าเป็นการได้ลองระบบจริง
เพราะว่าสองสามวันที่ผ่านมาค่ะคือเราซ้อมเราซ้อมระบบ
แต่วันนี้เป็นการที่เราได้ลงเกมจริง
ทำให้เราเขาเรียกว่ารู้ว่าข้อผิดพลาดที่เราแก้ไขมันดีขึ้นมากน้อยขนาดไหน
แล้วก็เรายังจะต้องรีบกลับไปปรับจูนในจุดไหนให้มันไวที่สุด

ก็รู้สึกว่าเราได้ลองระบบแล้วก็ได้รับรู้ถึงปัญหาที่เรามีเล็กน้อยอาจแบบความละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็จะไป ปรับปรุง ทีมไทยยังเหลือเวลาสี่วัน
ครับก่อนที่จะลงสนามนัดแรกพบกับเยอรมันนะครับคือวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะครับเวลาตีสามครึ่งนะครับแต่ว่าเป็นวันที่ สิบห้า โปรแกรมที่เหลือนะครับก็คือวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะครับทีมชาติไทยพบกับสหรัฐอเมริกาเวลาเที่ยงคืนนะครับวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนพบกับทางเซอร์เบีย เจ็ดโมงเช้านะครับแล้วก็นัดสุดท้ายของสัปดาห์ที่สองนะครับวันที่ สิบแปด มิถุนายนทีมชาติไทย
พบโครเอเชียเวลาเที่ยงคืนครับ